ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง

เพลงนี้ก็เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงนะครับ

เพลงนี้ครูลบบุรีรัฐเป็นครูดูแลเรื่องเพลง

คุณแขที่ดังที่สุดและเป็นเพลงแรก
ระหว่างครูรบกับคุณพุ่มพวงที่ได้ร่วมงานกัน ค่ะ เสียดาย เป๊กกี้

ได้ร้องก็โอเคแล้วนะ กอดกันหน่อย

กอดกันหน่อยไหมล่ะ
มาให้กำลังใจคุณแม่หน่อยลูก

คุณเนสนะคะรับไป สองพันห้าร้อย
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่วมรายการนะคะก็สมัครมาได้เลยนะคะ
รายการนี้ดีมากเลยค่ะไม่เหมือนแบบมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะ
แค่เอาใจมาแล้วก็ได้มิตรภาพกลับไปด้วยค่ะ

บขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน แหมทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณป๋าใจเราก็จะหวิวว่า

ฉะนั้นก็รอบครอบมีตัวช่วยแล้วใช้กัน
เหมือนเดิมนะครับทุกท่านในที่นี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคุณเฉเอมที่เพิ่งเข้ามา
มีสิทธิ์ลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทบนนี้นะครับ
ถ้าคุณเพียงแต่ทราบชื่อเพลงที่เราจะเปิดต่อไปนี้
ดปุ่มให้ได้เป็นคนแรกและตอบถูกขึ้นมา
ถ้ากดปุ่มแล้วตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ
ไม่มีผลยังอยู่กับรายการของเรานะครับ
พร้อม เพลงโจทย์นะครับ มาครับ
กดแล้ว

นะคะคุณหนิงกดได้เป็นท่านแรกคุณเจเอมคนที่สองนะคะ

หมายความว่าถ้าคุณหนิงกดแล้วตอบผิด

ถ้าคุณเฉเอ็มผิดอีกก็จะเป็นคุณอ้อย

นางลอยนางลืมคุณหนิงตอบ

ตอบ

มาดูกันนะครับว่าคุณหนิงเขาเป็นใครมาจากไหนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสาริศเหล่าเจริญชื่อเล่นชื่อ
ปีมาจากเมืองส้มโอหวาน จังหวัดนครปฐมครับ ทุกวันนี้นะครับ
พี่เชื่อไหมครับว่าผมหล่อได้ก็เพราะผู้ชายคนนี้แหละครับ นี่เลยป๊า
หวัดดีเขาหรือยังเนี่ย อ่าป้าผมชื่อนายสมพรเหล่าเจริญ สวัสดีครับ
เป็นช่างตัดเสื้อผ้ารุ่นบุกเบิกของตำบลนี้เลยนะครับ
ชุดทุกชุดที่ผมใส่นี้นะครับก็เป็นฝีมือของพ่อผมทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นชุดไพรเวทชุดลำลองชุดกินข้าวเช้า
ชุดกินข้าวเที่ยง ชุดจ่ายตลาด ชุดลำหน้าหน้า
หรือแม้กระทั่งชุดว่ายน้ำพ่อผมเนี่ยแหละครับ

ส่วนตัวผมนะครับก็ขายของโชห่วยอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ
นี่เลยครับเริ่มจากของเล่นของเด็กๆนะครับ
รวมไปถึงนี่เด็กแรกเกิดครับกุ้งกิ้งน่ารักมากเลย
นี่ก็ของน้องหมาก็มีนะครับเป็นปลอกคอสีสันสดใสครับ
หรือว่านี่เลยครับเป็นชุดชาวประมงนะครับ

นี่ครับสายโหดครับหนังกระติกครับ
โหดแค่ไหนนี่ต้องรอไปยิงดูนะครับ
ผมดูรายการร้องได้ให้ล้านอยู่เป็นประจำ
ก็เลยอยากไปลองดูของเขาบ้างเผื่อจะได้เงินสักหนึ่งล้านบาท
เพื่อเอามาปลูกบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวของเรา
ป๊าแต่ถ้าได้เงินไม่ถึงล้านป๊าก็อยู่เหมือนเดิมไปก่อนนะ

ใช่ครับอยู่กับพ่อแล้วก็แม่ครับ ใช่ คุณแม่
วันนี้คุณหนิงก็มีคุณพ่อมาเชียร์ด้วยนะฮะ

ครับ สวัสดีค่ะ นี่นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
โอ้ยคุณหนิง คุณพ่อรูปหล่อจังเลยเนาะ ครับ ขอบคุณครับ

ก็ที่บ้านก็คือคุณพ่อทำอาชีพตัดเสื้อผ้า
ครับ ตัดเสื้อผ้าแบบคนมาสั่งตัดอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่ครับก็จะเป็นส่วนมากพวกเสื้อราชการ

หน้าเอาไม้ฟาด
เรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณเรียนมสี่ครับ

คนละถ้วยกันคนละถ้วยครับ
ก่อนจะเริ่มขอรับเพื่อนใหม่หน่อยดีกว่า

สวัสดีครับคุณป้า
น้องใหม่เพิ่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวก็ดูรุ่นพี่แกไปก่อนนะฮะ
จะได้สร้างความคุ้นเคยจะได้คลายความกดดันความตื่นเต้นต่าง
คุณหนิงถ้าได้เงินเท่าไหร่เราถึงจะพอใจจากรายการนี้
ถ้าสมมุติได้ ได้เงินเยอะๆจริงๆนะครับก็ส่วนหนึ่งเลยก็เอาไปปลูกบ้านให้กับพ่อกับแม่อยู่ ถ้าได้มา ครับ
เพราะว่าบริเวณบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนว่าอาศัยเขตวัดอยู่

วันดีคืนดีจะถูกไล่ที่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ที่สำคัญตอนนี้ทุกอย่างนะคะอยู่ในมือของคุณหนิงแล้ว
อยู่ที่สมาธินะคะอยู่ที่ความตั้งใจ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงแรกของเรานี้
มูลค่าห้าพันบาทนะครับ
เป็นหนึ่งเพลงในศิลปินที่ฉันชอบ
เป็นหนึ่งเพลงในศิลปินที่ชื่นชอบ สนุกสนานนะฮะ
แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี

เพลงนี้คนร้องเป็นเจ้าชายลูกทุ่ง ค่ะ
เป็นเพลงสนุกแล้วรู้จักกันเยอะ
สายประกวดเพลงไวๆก็ชอบใช้เพลงนี้ประกวด

ก็คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่หนิงค่ะ

เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว

เขามาแล้วเขามาเองไม่ต้องเรียก

ก็มั่นใจก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบ

ก็กลัวร้องผิดอยู่เหมือนกัน

มันจะมีคำคล้ายกันสามท่อน
มันไม่มันไม่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลยทั้งสามท่อน

อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะฮะ

วิธีการเล่นก็คือจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้เท่านั้นเอง

สำหรับเพลงที่หนึ่งนี้นะครับ
เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
นิ้งจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ เขาบอก

บอกว่ามั่นใจนะฮะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าไม่ใช้ในเพลงแรก

เพลงที่หนึ่งครับ มูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ

นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจร้
ไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
รูปพันธ์สันฐานของหลอน
แอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควร
ผิวพม่าในตาเชิญชวน

ให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล

อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่

ในบทรักอันยาวยว
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน
ขอเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล เป็นไงสามท่อนพอดีไหม ถึงท่อนที่สามพอดี ดีครับ

มีสะดุดตรงไหนไหมคะเนื้อร้อง ไม่มีครับ พอผ่านท่อนหนึ่งกับท่อนสองไป
รู้สึกโล่งครับ โล่งเลยนะแสดงว่ามั่นใจร้องเสร็จแล้วปุ๊บมีความสุขเลย

มูลค่าห้าพันบาท
คุณหนิงนะครับร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
สำหรับ
มูลค่าห้าพันบาท
คุณหนิง ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง